วันนี้วันแม่ค่ะก็เลยพาตัวเองมาฉีดวัคซีนนะคะ
ลูกไม่ต้องกลัวนะจ๊ะลูกไม่เจ็บแม่เจ็บนิดเดียว
เพื่อสุขภาพและภูมิต้านทานแม่ทนได้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ทักทายคุณแม่ทั่วประเทศทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้สภาพอากาศต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชุ่มฉ่ำนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภาคกลางรวมถึงภาคอีสาน
ฝนจะตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำ
มีพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เราดูแล้วช่วงนี้ประเทศไทยก็ยังคงชุ่มฉ่ำ

โดยเฉพาะตอนบนแล้วก็ด้านแนวตะวันตกของประเทศนะคะ
ปัจจัยหลักนะคะมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน

ก็คือสัญลักษณ์รูปตัวแอลที่อยู่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะคะ
ยังคงเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณนั้นทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตก
ก็ส่งผลกระทบต่อทางอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือด้วย
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านตะวันตกนั้นมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หอบพัดความชื้นจากอันดามันขึ้นฝั่งค่ะ
ทำให้ด้านตะวันตกของประเทศรวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ยังคงมีฝนและมีคลื่นอยู่นั่นเองค่ะ
ดูจากโมเดลนี้นะคะเป็นโมเดลจำลองเรื่องของกลุ่มเมฆค่ะ
ก็ดูที่สีขาวนะคะถ้าขาวจนไปถึงฟ้าหรือเหลืองหรือเขียว
แปลว่าฝนค่อนข้างหนักเมฆค่อนข้างทึบ
อย่างเช่นบริเวณตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานบางแห่งนะคะ
แต่ว่าจะเอาเป็นเรื่องของฝนเอาให้ชัดเลย
ดูจากโมเดลนี้ของวินดี้นะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ยังไม่มีปัจจัยก่อฝนมากนักนะคะ
อาจจะมีตกค้างคืนมาตั้งแต่เมื่อวานหน่อย

แต่วันนี้จับตามองในช่วงบ่ายค่ำเย็นค่ะ
ภาคอีสานมากมากหน่อยนะคะที่จะได้รับผลกระทบ
ถ้าเจาะเป็นรายจังหวัดจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกชัดเจน

เริ่มตกกระจายทั่วประเทศไทยกรุงเทพมหานครก็ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

แล้วก็ตอนกลางของภาคกลางก็ระมัดระวังกันหน่อย
ใครจะเดินทางใครจะทำอะไรกลางแจ้งก็ต้องเลี่ยงกันด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นอันดามันค่อนข้างสูงนะคะโดยเฉพาะอันดามันตอนบนนับตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไป
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ฝนตกช่วงนี้โดยเฉพาะผลกระทบที่ต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ
ทำให้น้ำท่วมน้ำหลากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัดคุณผู้ชมไปดูความเสียหายกัน
โอ้โหท่วมมาแบบนี้ก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะในการคอยช่วยเหลือประชาชนนะคะ
อย่างภาคเหนือค่ะนี่คือบรรยากาศที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็ไหลเข้ามาท่วมหมู่บ้านในอำเภอฝางค่ะ
ทหารจากกองกำลังผาเมืองต้องไปช่วยชาวบ้านขนย้ายเข้าของออกจากบ้าน
ไม่แค่นั้นนะคะยังต้องเก็บท่อนซุงออกจากถนนด้วย
เบื้องต้นพบว่ามีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนั้นห้าสิบหลังคาเรือน
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำหลากอีกต่อไปนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือก็ยังคงจะได้รับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนที่เชียงรายชาวบ้านเล่าลิ้วตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านค่ะคุณผู้ชม

เป็นน้ำหลากจากลำห้วยหยวกและลำห้วยแม่คำค่ะ
ล้นตลิ่งไหลทะลักมาอย่างรวดเร็ว
คนในบ้านเนี่ยหนีน้ำไปไหนไม่ทันก็ต้องขึ้นหลังคาแล้วค่ะ
มารอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มาถึงใช้รถแบ็คโฮลแล้วค่ะ
พยายามช่วยกันขนลงมาทีละคนสองคน
และต้องทำแบบระมัดระวังกันด้วยนะคะ
บางอย่างบางสิ่งก็ร่วงหล่นลงไปแบบนี้นะคะ
เพราะว่าน้ำไหลแรงจริง

ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงทุกคนก็ออกจากพื้นที่เสี่ยงนี้ได้ค่ะ

บางพื้นที่อาจจะไม่เห็นผลกระทบนะคะ
เพราะว่าจังหวัดฉันพื้นที่ฉันไม่ตก
แต่ว่าพื้นที่อื่นที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
พื้นที่ลาดเชิงเขาหรือว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะกันด้วยนะคะ
คืนนี้ตีสองจะมีฝนดาวตกวันแม่ค่ะคุณผู้ชม
ลองติดตามกันดูให้ดีนอนดึกหน่อยหรือว่านอนก่อน

ส่วนใครมีคิวฉีดวัคซีนขอให้มีความสุขและเข้มแข็งมาก
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ